กรณีที่จะเล่าต่อไปเนี่ยผู้ชายคนนี้ก่อเหตุเอะอะโวยวายค่ะ
เออะโวยวายปุ๊บตำรวจควบคุมตัวไปที่สภ.
พอควบคุมตัวไปแล้วเอาสงบสติอารมณ์ส่งกลับบ้านไป
ไม่พอค่ะผู้ชายคนนี้นึกอะไรขึ้นมาได้ก็ไม่รู้
คว้ามีดวิ่งกลับมาที่สภอีกครั้งทีนี้เอามีดมาไล่แทงตำรวจ
สภาพเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็น
เขาถ่ายไว้แล้วตำรวจก็ต้องวิ่งไล่ล่ากันแบบนี้
ถามว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยที่ต้องมาเอะอะโวยวาย
เขาเคยเสพยาบ้าแต่ไม่ได้เสพมานานแล้ว

นึกอะไรขึ้นได้ก็เกิดคุ้มคลั่งแบบนี้ค่ะ

สภาพผู้ชายกางเกงแดงเมื่อสักครู่นี้นะ
ถือมีดนะมือขวาของเขาถือมีด

แล้วในช่วงที่เขาทำเนี่ยเขาเอะอะโวยวายด้วยนะ
อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะใครเข้ามาใกล้แทง
และเมื่อสักครู่นี้นั่งรับมีดอย่างสบายใจอยู่หน้าโรงพัก
ตำรวจก็พยายามแหละพยายามเกลี้ยกล่อม

กำลังเสริมก็คือญาติให้มาเจรจาเพิ่มเติม
ถามว่าสำเร็จไหมไม่สำเร็จค่ะ
และในภาพจะเห็นว่าเขาเดินไปเดินมา

เขาออกมาเดินรอบสพแบบนี้
แล้วคนในสพก็มีทั้งแม่ค้ามีทั้งคนอื่น
เขาก็เนี่ยแตกตื่นตกใจกลัวจะถูกแทง
ส่วนผู้สื่อข่าวเองล่ะผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้ง
เขาก็ไปทำข่าวนะแต่ลงจากรถไม่ได้ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นถ่ายจากในรถนะ

สุดท้ายแล้วตำรวจใช้เวลาเจรจาประมาณสี่สิบห้านาที
ผู้ชายคนนี้อันนี้เป็นภาพเจรจาเสร็จแล้วนะ

วางมีดก่อนกอดคอตำรวจเดินขึ้นไปอีก
ถามว่ามันจบไหมไม่จบค่ะ
เพราะว่าพอขึ้นไปในตัวสพเข้าไปในตัวอาคาร
นึกอะไรก็ได้อีกก็ไม่รู้รอบสามค่ะทีนี้

ตำรวจต้องจับมัดกับเก้าอี้เลยไปดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
ตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นญาติอยู่ด้วยหมด
เพราะว่าญาติก็จะต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เรียกญาติมาถามหน่อยซิเขาเป็นอะไรอะ
ทำไมเขาถึงทำอะไรแบบนี้เอะอะโวยวายคลุ้มคลั่ง

ญาติเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
เคยเสพยาประมาณสองปีที่แล้วแล้วก็เลิกไปแล้วนะ
บำบัดที่โรงพยาบาลพัทธลุงแล้วก็จะต้องไปรับยา
ช่วงแรกทานยาแหละอาการดีขึ้น
แต่ช่วงหลังไม่ไปหาหมอแล้วยาก็ไม่ได้กิน
สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ฟังเสียงญาติค่ะ
เขามีอาการปนี้แล้วเดี๋ยวด่าเดี๋ยวเรื่องปัญหาคือว่าวัววัววัวลุงด่าวัวจุงวัวมันนู้น เออป้าไปเลยพอก็ขึ้นไปถึงเราหนูเลย แล้วก็เดี๋ยวพาไปเลย โอเค ซึ่งยา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้
ผู้ชายคนนี้ที่คลุ้มคลั่งไปดื่มเบียร์ก่อน

ทีนี้ดื่มจนเมาเลยอารวาสคนในร้านก่อน
คนในร้านก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจสพลำปาม
ก็เลยไปควบคุมมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แต่พอส่างเมาแล้วเอากลับบ้าน
พอกลับบ้านแล้วนึกอะไรขึ้นได้มาไม่รู้
ถือมีดกลับมาที่สพอีกจะมาแทงตำรวจเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วผู้ชายคนนี้มีอาการทางจิต
และน่าจะคลุ้มคลั่งทุกครั้งเวลาที่เมา
เวลาที่มีการกระตุ้นจากแอลกอฮอล์
ล่าสุดค่ะบ้านไม่ได้กลับนะคะ
ต้องไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวซะหน่อย